มีเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลนะนะ
มีแม่ม่ายคนหนึ่งนะฮะอายุห้าสิบสามแล้วถูกผู้ชายที่มาหลงรักอยู่
แต่เธอก็ปฏิเสธอยู่เรื่อยเนี่ย ยิงเสียชีวิตเมื่อวานนี้
ค่ะเพราะว่ามาสารภาพรักแล้วเธอบอกว่าเราเป็นเพื่อนกันเถอะ
ใช่นะก็เนี่ยฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตำบลท่าโพชัย
อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรำแต่ว่าผู้ตายเนี่ยแม่ม่ายคนนี้
วัยห้าสิบสามปีเนี่ยเขามีหลานอยู่สองคนเป็นผู้ชายนะ
เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กอะอายุสิบห้าปีกับเจ็ดปีค่ะอยู่ดีเมื่อคืนนี้นะครับ
เกิดเหตุเนี่ยช่วงกลางวันแต่ตอนกลางคืนเนี่ยเพื่อนบ้านคนหนึ่งเป็นผู้หญิง
ค่ะ เดี๋ยวท่านดูนะฮะ เสื้อสีเหลืองนะ

รักแม่แต่แม่ไม่ได้รักมัน
แม่รักมันเหมือนพี่เหมือนน้อง

ไม่ได้รักมันเป็นผัวเป็นเมีย

แม่ตายแล้วแม่ก็ห่วง

แล้วมึงก็บอกพ่อมึงด้วย

ไอ้ชาติ ตั้งละเลว
มันไม่เคยส่งให้แม่เลยห้าหกเดือนแล้ว
มึงมึงรักน้องเด้อล่ะสุดแล้วแต่เด้อที่นี่สุดแล้วแต่จบแม่

สบายเด้อไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเราดูแลมันเอง

พูดสั่งเสียกับหลานชายสองคนเสร็จ

แล้วเหมือนกับผีก็ออกไปแล้ว

วิญญาณของผู้ตายนะฮะ
คือนางสาวตรีอินสำรานอายุห้าสิบหกปีที่ถูกยิงเสียชีวิตเมื่อวานเนี่ย
มาเข้าร่างมาเข้าสิง
ติ๋วเทศกระโทกที่เป็นเพื่อนบ้านกันเพื่อสั่งเสีย
ชาวบ้านเนี่ยโอ้โหบอกว่านางสาวตรีเนี่ยคือคงเป็นห่วงหลานสองคนนะครับที่เลี้ยงมา
อายุสิบห้ากับเจ็ดปีก็เลยต้องการเจอหลานแล้วก็สั่งเสีย
แล้วก็จะบอกว่าเห็นไหมไม่ได้รักไม่ได้รักเลย
คมคมนี่คือชื่อของคนก่อเหตุนะครับทุกผู้ชมครับผู้ต้องหานะฮะ
คมสุวารำอายุห้าสิบสามเป็นเพื่อนกับนางสาวตรี

ทีนี้เดี๋ยวเรื่องคดีเนี่ยเล่าให้ฟังเอาเรื่องนี้ก่อน
เรื่องวิญญาณเข้าสิงเนี่ยนะ
ลูกสาวของคนที่ถูกวิญญาณเข้าสิงบอกว่า
ขณะที่วิญญาณของผู้ตายมาสิงร่างแม่ของเธอเนี่ย
ตอนนั้นตานะก็พยายามช่วยโดยการท่องคาถาทำน้ำมนต์เอาพระมาคล้อง
ยังไงวิญญาณของนางรีก็ไม่ยอมออก ไม่ยอมไป
สุดท้ายต้องไปเรียกหลานชายของนางสาวตรีมาหา
ตามที่นางสาวตรีบอกว่าต้องการสั่งเสียครั้งสุดท้าย
แล้วก็เป็นตามภาพที่ท่านเห็นผู้หญิงเสื้อเหลืองคนนี้
เขาก็พูดสั่งเสียสั่งเสียเป็นเหมือนกับนางสาวตรีจริงนะที่พูดสั่งเสียอะไรอย่างนี้
แล้วก็เสร็จเรียบร้อยก็ล้มพับไป
น้ำมนต์สวดให้ก็ไม่ก็ไม่อยู่ค่ะสายสินก็เอาไม่อยู่ แล้วก็แม่บอกให้เอาพระมาคล้อง คล้องสามเส้นมั้งค่ะเอาไม่อยู่เหมือนกันค่ะ แม่จนกระชากออก จน ตาเขาบอกให้ออกก็ออกไปสักพักหนึ่งแล้วก็เข้ามาอีกรอบจนหลานแกมาสองคนมาบอกให้ดูน้องอะค่ะ
อยากให้แกห่วงหลานคนสุดท้องอะค่ะ
นี่ฮะอันนี้เป็นเรื่องที่ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหเห็นแล้วก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง
นี่ฮะขณะที่เรื่องของคดีความนะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่บุรีรำนะครับ
บ้านที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ที่หมู่เก้าตะบนท่าโพชัยอำเภอหนองกี่นะฮะเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวอยู่ติดไร่มันสำปะหลัง
จุดเกิดเหตุเป็นจุดข้างบ้านหลังนี้นะครับ มีกองเลือดอยู่ที่พื้นดินข้างเปรนอนแถวแถวแคร่ไม้แล้วก็รอยเลือดหยดเป็นทางยาวไป สองถึงสาม เมตร ที่ห้องน้ำหน้าบ้าน
เนี่ยฮะ ที่คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไป คุณกิติศักดิ์ได้คุยกับผู้ที่เห็นเหตุการณ์ด้วยนะครับชื่อว่านางเทียมด่านกลางเป็นญาติกับผู้ตายด้วยบอกว่าคนก่อเหตุคือในคมนะในคมเนี่ยหลงรักนางสาวตรีผู้ตายมานานแล้วในคมก็มักจะมากินข้าวที่บ้านของนางสาวตรีเป็นประจำ

สุดท้ายแล้ว ก็ไปเสียชีวิตอยู่ที่ข้างแคร่แถวข้างบ้านครับ
เขาก็ทำอย่างนี้เนาะก็นอนเนอะเขาลุกขึ้นไปเขาไปเขาก็อ้อมไปทั้งนั้นได้ยินเสียงปืนดัง
ได้ยินเสียงปืนดังเลยปุ้งนัดเดียว
เมื่อวานก่อเหตุแล้วหลบหนีไปนะครับแต่ว่าล่าสุดในคมไปมอบตัวกับตำรวจสพนกี่แล้วนะครับ
โดยอ้างว่าเป็นแฟนกับผู้ตายคบกันมาห้าหกปีแล้วที่ก่อเหตุยิงเขาตาย
ก็เพราะมารู้ข่าวว่าจะมีคนมาสู่ขอนางสาวตรีก็เลยคิดมากนะ
แล้วก็คิดแบบแม่บอกว่าถ้าตัวเองไม่ได้คนอื่นก็ต้องไม่ได้
คิดแบบนี้ได้ไง นี่ แล้วก็เลยเอาปืนไปยิงเขาตาย
เอามีดฟันมันก็คือโหดร้ายเกินไป มันก็เลยเดินไปไปไปเปิดไอ้ ย่ามปืนห้อยอยู่กับไอ้ท้ายุ่ง
แล้วไปเคยไปยิง เขาหลับ ครับ ตอนนั้นเขาทำอะไรอยู่ครับ เขาหลับ ทำไมเราถึงต้องยิง เพราะว่าถ้ายิง ถ้าถ้าเขาตาย ไอ้นั่นก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้
ต่างคนต่างไม่ได้ก็ลมชั่ววูบไง
คิดไปขอโทษโทษจริงๆขอโทษมากเลยอันนี้ อารมณ์ชั่ววูบ
คนต่อไปอนาคตต่อไปก็ ลูกหลานหรือว่าเพื่อนพี่น้องก็อย่าทำอย่างผมสิครับ
นี่แล้วก็ทำมาเป็นสอนชาวบ้านเขา
ขอโทษอารมณ์ชั่ววูบพี่น้องลูกหลานอย่าไปทำนะครับ
ตัวเองไม่คิดนะฮะไปพิพากษาไปประหารชีวิตตัดสินชีวิตเขาได้ยังไง
แต่งงานก็ไม่ได้แต่งสามีภรรยาก็ไม่ใช่ต่อให้มีทะเบียนสมรสก็ทำแบบนี้ไม่ได้
ก็เขาไม่รักเนี่ยฮะพอรู้ว่าเขาจะแต่งงานกับคนอื่นไปยิงเขาตายบอกว่า

ตำรวจสพนกี่แจ้งข้อหาในคมคือฆ่าคนตายโดยเจตนานะครับ
แล้วก็เรื่องของการครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ตอนนี้ก็นำตัวไปฝากขังเรียบร้อยระหว่างการดำเนินคดี